แต่ว่ามีหนึ่งครอบครัวที่ยังอยู่ในอาการโศกเศร้าเสียใจ

ไปลอยอังคารที่วัดช่องลมจังหวัดสมุทรสงครามครับ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานางลัดดานะครับซึ่งเป็นแม่ของน้องอินแล้วก็ญาติญาติญาติพี่น้องของน้องสาวนัทนิชาเชิดชูบุพการีหรือว่าน้องอินครับอดีตนักแสดงเด็กชื่อดังที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ที่เสียหลักไปชนกับต้นไม้ข้างทางที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้ร่วมกันทำพิธีเก็บ
ราชสิงขรกรุงเทพมหานคร เพื่อเตรียมนำไปลอยอังคารที่วัดช่องลมจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ โดยมีนายบินบรรลือฤทธิ์นะครับอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูครับนำครอบครัวของอินนั้นเดินทางไปในครั้งนี้ด้วย
หลังจากที่เมื่อวานได้มีพิธีชาปนกิจนะครับโดยแม่ของอินนั้นได้นำจอโทรทัศน์ไปเปิดมิวสิกวิดีโอเพลงที่น้องอินเนี่ยเคยขับร้อง
โดยได้บอกกับสื่อมวลชนว่าเป็นวันสุดท้ายที่ส่งน้องอินไปสู่สุขติแล้ว
อยากให้น้องมีความสุขจึงต้องขอทำตัวให้สดใส
อยากให้น้องอินนั้นหมดห่วงเรื่องของแม่
เพราะต่อไปนี้แม่เชื่อว่าต้องใช้ชีวิตต่อไปให้เข้มแข็งที่สุด

ขอให้น้องอินนั้นไปสู่พบภูมิที่ดี
ไปเห็นแสงสว่างข้างหน้านะครับ
และยังบอกอีกว่าภาคภูมิใจในตัวของน้องอินมาก
จากว่าน้องอินนั้นเป็นเด็กขยันหาเงินเก่งตั้งแต่สี่ขวบ

และขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งเข้ามาให้
ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยคุณแม่ด้วยนะครับ